หลายปีที่ผ่านมานะคะนักท่องเที่ยวชาวจีนเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยมากที่สุดปีที่ แล้ว สิบเอ็ด ล้านคน สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมากทีนี้เขาก็มีความกังวลว่าเหตุเรือล่มที่จังหวัดภูเก็ตจนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สี่สิบเจ็ด ศพจะไปกระทบกระเทือนความเชื่อมั่น ค่ะ อืม
ที่มีการจัดระเบียบก็คือการให้นักท่องเที่ยวใส่สายรัดข้อมือหรือว่าริสแบน
เพื่อที่จะติดตามตัวนักท่องเที่ยวใช้ระบบ คิว อาร์ โค้ด
บันทึกข้อมูลต่างของนักท่องเที่ยว
พอเกิดเหตุฉุกเฉินสามารถค้นหาได้ทันทีค่ะ
นอกจากนี้ยังกำหนดให้มีจุดเช็คพอยต์เรือ
ก่อนที่จะออกจากท่าทุกลำเลย
เพื่อตรวจสอบความพร้อมของเรือและอุปกรณ์การช่วยชีวิตต่าง
บันทึกภาพผู้โดยสารที่ลงเรือทั้งหมด
เป็นการยกระดับความปลอดภัยการท่องเที่ยวทางทะเล
ของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตนะคะ
ขณะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททตอนนี้

และภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของไทย
ให้กลับคืนมาหลังจากอุบัติเหตุ
เบื้องต้นมีการทำแผนนะคะเพื่อที่จะจัดทำโฆษณาออนไลน์
เล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน
เผยแพร่ในประเทศจีนต้นเดือนหน้านี้แล้ว
และเตรียมเชิญสื่อมวลชนจากจีนเดินทางมาเที่ยวที่ภูเก็ต
มาดูมาตรการการรักษาความปลอดภัย
เตรียมรองรับนักท่องเที่ยวค่ะ เราคงจะต้องร่วมมือกับทางจังหวัดนะครับร่วมมือกับภาคเอกชนในการที่จะสร้างความเชื่อมั่นมากกว่านะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีมาตรการเรื่องความปลอดภัยที่ดีที่จะดูแลให้นักท่องเที่ยวที่มาเดินทางเข้ามาที่ภูเก็ตหรือจังหวัดไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวทางบกหรือทางน้ำก็ดีนะเกิดความมั่นใจว่า
ไทยนั้นมีความปลอดภัยและยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยว สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุด

พอนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ส่วนใหญ่ก็ยืนยันบอกว่า
ยังคงต้องการเดินทางมาเที่ยวที่ไทยตามปกติ

เป็นอุบัติเหตุที่เลี่ยงไม่ได้
ส่วนการปลุกระดมบอยคอร์ดการท่องเที่ยวไทย
อันนี้เป็นความเห็นของสังคมออนไลน
กลุ่มวัยรุ่นชาวจีนมากกว่า
ไม่ใช่ความเห็นของคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศ
แต่ก็เรียกร้องให้รัฐบาลไทย
เพิ่มความเข้มข้นมาตรการดูแลความปลอดภัย
ให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนให้มากกว่านี้ด้วยค่ะ